สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ไม่ทันได้เตรียมชุดน่ะ
เพราะวันนี้ก็แบบว่าพี่เอกเสียพอดีออกมาจากบ้านแล้วไงเธอ
เซ็งมากเลยฟังแล้วแบบนะ ใช่ครับ แต่เร็วมากเลยเนาะ เร็วแบบ
คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับเสียชีวิตแล้วนะฮะเพราะว่า อ่า
พี่เอกเนี่ยเป็น มะเร็งปอดนะครับก่อนอันนี้ก็มีข่าวคราวมาเรื่อย
นะครับว่าพี่เอกนั้นป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ ตอนแรกก็มีความสับสน ค่ะ
หลายท่านก็บอกว่าเป็นมะเร็งที่สมองนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
มีการยืนยันนะฮะว่าเป็นมะเร็งที่ปอด ล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ อืม ประวัติของคุณเอกสรพงษ์ชาตรี
ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะในช่วงปลายยุคเจ็ดศูนย์
ถึงกลางยุคแปดสิบแล้วก็ยังคงทำอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
แล้วก็ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปีพศ สองพัน
เมื่ออายุได้สิบเก้าปีเนี่ยค่ะก็ได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ก็มีการชักชวนกันมา แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วังละโวของพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการสรพงศ์ เริ่มงานแสดงครั้งแรกนะคะ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองเริ่มจากการเป็นตัวประกอบอะค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครเรื่องนางไพรตานี
มีการฉายทางช่องเจ็ดนะคะแล้วก็เล่นเป็นตัวประกอบในละครห้องสีชมพู
และหมอผี โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้กำกับ
ส่วนชื่อสรพงษ์ชาตรีค่ะที่ใช้ในการแสดง
ผู้ตั้งให้ก็คือพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ
และหม่อมเจ้าอุบลยุคลณอายุทยาโดยคำว่าสอนเนี่ยค่ะ
มาจากอนุสรมงคลการพงศ์มาจากสุรพงศ์โปร่งมณี
ก็เป็นผู้ที่พามาฝากตัวกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมคนนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ชาตรีเนี่ยมาจากชาตรีเฉลิม อย่างไรก็ตามคุณสรพงษ์ได้รับรางวัลทางการแสดงจากหลายสถาบันด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดีดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องสัตว์มนุษย์ชีวิตบัดซบ
รางวัลสุพรรณหงษ์ดารานำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องถ้าเธอยังมีรักและมือปืน
เนี่ยค่ะ พี่เอกก็จากไปอย่างสงบเนาะ
ก็เรียกได้ว่า มันเศร้าอะก็คือถือว่าปูชนียบุคคลของวงการบันเทิงเราเลยแหละ
สร้างตำนานอะไรหลายอย่างไว้เลยก็อย่างที่บอกนอกจากงานในวงการบันเทิงเนี่ย
พี่เอกเขายังได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรมรังศรี
หรือที่เรารู้จักกันดีว่าวัดสรพงศ์นะเวลาเขาเรียกกันวัดสรพงศ์วัดสรพงศ์อย่างเงี้ย
อยู่ตรงถนนมิตรภาพที่สี่คิ้วนครราชศรีมานะฮะซึ่งห่างจากตัวเมืองนครราชศรีมาประมาณสักสี่สิบสองกิโลเมตร
โดยเจ้าตัวเนี่ยเคยบอกว่าสถานที่แห่งเนี้ยเป็นมูลนิธิไม่ใช่วัด แต่คนทั่วไปก็จะเรียกแบบ
เข้าใจง่ายว่าวัดหลวงพ่อโตเจ้าตัวเนี่ยมักจะมาประจำอยู่ที่นี่
ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจากจากโลกนี้ไปก็จะไปอยู่ที่เนี้ยนะฮะซึ่ง
ได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนานนะฮะ
มีผลงานการแสดงมากมายจริงจริงเลย เนี่ยครับดังมากนะฮะ
คือคุณสรพงษ์ชาตรีนี่ดังมากมากเลยในอดีตนี่คือเป็นโอ้โห
พระเอกเบอร์หนึ่ง เพราะว่าอ่าคือเมื่อก่อนนี้ก็จะมีคุณคุณซึ่งหลัง
อยู่ในช่วงรุ่นรุ่นกันแล้วก็จะมาต่อด้วยนี่แหละฮะ
ทางฝั่งคุณสรพงษ์ชาตรีอืมแล้วก็จะมี
คุณทูลฮิรัญทรัพย์ อืมอ่าเขาจะไล่ลงมาอย่างเงี้ยนะฮะ
รุ่นประมาณพี่ตั๊กมายุแล้วไม่ถึงเนอะ ประมาณนั้น
พี่ตั๊กมายุลาเลย นี่คุณนี่คุณมุรดี นี่คือ
นี่คือรุ่นหลังคุณรุ่นรุ่นหลังของพี่เอก แต่ก็มาเล่นคู่กัน
พี่เอกก็ยังรับงานละคร นี่สรพงษ์จารุณีเห็นไหม

เมื่อก่อนก็เป็นสรพงศ์นวรัฐ ทูลจารุณี อ๋อเหรอ
แต่ว่าสรพงศ์กับจรุณีเนี่ยเขาก็มาจับคู่กันด้วยเหมือนกัน
ก็ดังเหมือนกันคืออยู่ในยุคยุคเดียวกันอืม
ในยุคที่วงการบันเทิงระบุเบิกใหม่เลยอะเนาะหนังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็โด่งดังมากฮะ แล้วก็เป็นคุณพ่อของน้องขวัญ
น้องขวัญก็คือเป็น ลูกของคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ ณ อยุธยา ลูก อืม
นี่กับทางคุณนวรัตน์ยุคตนันนะฮะ นี่เห็นไหมสมบัติกรุงสรพงษ์
มีพิสมัยแล้วก็คุณอรัญญานะ นี่คือแบบตัวท็อปเลยนะในอดีตนี้นะ
จริงเนอะพี่เนอะเนอะนี่ตัวท็อปนะฮะ อืม นี่ ซึ่งหลังหลังเนี่ย
สิบปีหลังเราจะเห็นว่าพี่เอกเนี่ยจะไปทุ่มเทกับการสร้างหลวงพ่อโต
องค์ใหญ่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ธรรมะอย่างเต็มตัว
ก็จะกลับมาเล่นบ้างเฉพาะของท่านมุ้ยเห็นไหมฮะจะกลับมาของท่านมุ้ย
ถ้าท่านมุ้ยทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะกลับมาแต่หลังหลังท่านมุ้ยก็ไม่ได้ทำ
ทำผลงานละครหรือภาพยนตร์เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเขาบอกว่า ครับ
พี่เอกเต็มที่กับการไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมของเขาครับที่สี่คิ้วเลยนะฮะ
ครับ ก็ขออะไรกับการจากไป ฮะ คุณก้องปิยะโทรมาทำไมฮะ
เมื่อกี้เห็นพี่ก้อง สวัสดีคุณก้องปิยะครับ สวัสดีค่ะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่รายการกำลังทำรายการอ่านข่าวคุณสรพงษ์อยู่นะคะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นพี่ก้อง
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณโทรมาทำไมครับคุณโทรมาทำไมครับ โทรไป consult ไม่สบาย
ปรึกษาเรื่องจิตนะคะ มีปัญหาเรื่องจิตนิดนึงค่ะ เป็นอะไรฮะ
อะไรโทรไปสัมภาษณ์คุณไปหาคุณหนุ่มอะ คุณคุณมีปัญหาเรื่องจิตเหรอฮะ
คุณกล้องค่ะจะได้สัมภาษณ์คุณจิตเรื่องคนที่เป็นจิตเหมือนกันนะคะ อืมค่ะ
ดีนะคะโทรหากันบ่อยๆนะคะป้อกล้องแล้วไม่ต้องโทรมาที่นี่
แค่นี้นะครับคุณก้องครับ เอ๊ะเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการมายังมีข่าวที่พี่ก้องกำลังแบบว่านั่งพูดให้สัมภาษณ์ไลฟ์อะไรสักอย่างอยู่ในรถ อืม
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่ทันได้ฟังตอนเดินขึ้นมา บอกดิฉันมีอาการทางจิต
อยากจะปรึกษา นางอยู่ที่งานไงเตรียมไปจัดงานไงเธอ พรุ่งนี้ไง เออไปเตรียม อืม ไปเตรียมงาน
งานแตงโมไงนั่นแหละ น้องก็พี่เอกขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เอก จากใจเลยฮะเนาะ ครับผม
ไปดูสถานการณ์เรื่องของโควิดกันค่ะวันนี้ต้องบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อถ้ารวมกับ เอ ที
แล้วจำนวนมากกว่าที่แบบเราเคยเห็นมาในช่วงก่อนหน้านี้เลยทีเดียวนะคะ
เสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะคะ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย ส่วนยอดของการติดเชื้อเข้าข่าย
เอ ที เค ค่ะจำนวนอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย
ทำให้ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมวันนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่รายด้วย
ก็คือถ้ายอดจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่ผู้เสียชีวิต ก็จะมีมากขึ้น
เราก็จะเห็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในทุกวันเลยทีเดียว
ทางด้านของเพจเฟซบุ๊คศูนย์ข้อมูลโควิดสิบเก้า
มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า มติคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
มีการเห็นชอบนะคะให้ปรับโควิดสิบเก้าไปเป็นโรคประจำถิ่น
จะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ซึ่งก็มีการแบ่งระยะออกเอาไว้เป็นสี่ระยะด้วยกันก่อน
จะเปลี่ยนผ่านจากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นเนี่ยค่ะระยะที่หนึ่งจะเริ่มวันที่สิบสองมีนาคมนี้นะคะ
ไปจนถึงต้นเมษายน เรียกระยะนี้ว่า combating ก็คือต้องมีการออกแรง
กดตัวเลขของผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงกว่านี้ค่ะเป็นระยะของการต่อสู้เพื่อลดการระบาด
ลดความรุนแรงลง แล้วก็จะมีมาตรการต่างออกมา
แล้วก็เรื่องของการดำเนินการให้กักตัวลดลงด้วย ระยะที่สองก็คือเมษายนไปจนถึงพฤษภาคมนะคะ อืม
ระยะนี้เนี่ยก็คือการคงระดับของผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงขึ้น แล้วก็ให้กราฟเนี่ยค่ะ
เป็นระนาบไปเรื่อยจนลดลงนะคะ ระยะที่สามก็คือปลายพฤษภาคมไปจนถึงสามสิบมิถุนายน
ก็คือการลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงค่ะให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนเท่านั้นในระยะที่สาม
ไปจนถึงระยะที่สี่ค่ะก็คือหนึ่งกรกฎาคมระยะนี้นั่นก็คือการออกจากโรคระบาด
ในช่วงนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านจากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นแล้วนะคะ
สิบหก มีนาคมนี้ ยูเซพ พลัส ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ส่วนใครที่อาการคุณเป็นสีเขียวคุณก็จะต้องไปอยู่ในกลุ่มของการกักตัวเองที่บ้านนะคะ
อาการสีเขียวก็คือเข้าไปรักษาตามสิทธิที่ตัวเองมีไม่ว่าจะเป็นบัตรทองข้าราชการ
หรืออะไรต่างแต่ถ้าสมมุติว่าจะเป็นกรณีบอกว่าถ้าเป็นเหลืองหรือแดง
ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็คือคนที่แบบเริ่มหายใจหอบเหนื่อยอะค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มหกศูนย์แปด
อันนี้ก็ยังเข้าโครงการของกลุ่ม ยูเซ พลัส ได้นะคะ สิบหก มีนาคมนี้จะเริ่มละ
ขณะเดียวกันนายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ท่านก็เป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ค ค่ะระบุบอกว่า ยอดติดเชื้อใหม่รวม เอ ที เค เนี่ยค่ะ
สูงกว่าสัปดาห์ก่อน สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงกว่า สอง สัปดาห์ก่อน ห้าสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
พีคกว่าเดิมนะคะสูงสุดเท่าที่เคยระบาดมาก็คือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
แล้วก็ เอ ที เค อย่างที่เราไล่เลี่ยงกันไปเมื่อกี้ค่ะ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
รวมแล้วนี่ก็คือ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน อัตราการตรวจเนี่ยพบเป็นผลบวกเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปปอดอักเสบเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน หรือว่าเพิ่มขึ้น เก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มีการใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มจากสามร้อยยี่สิบห้าคนเป็นสี่ร้อยยี่สิบคน
ก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติของทั่วโลกเลยเนี่ย
จำนวนผู้ติดเชื้อสูงสุดต่อวันในระลอกของโอไมครอนเนี่ยนะคะก็จะสูงกว่าระลอกก่อนหน้า
สามจุดหกห้า เท่า ยอดวันนี้ของไทยคิดเป็น สามจุดศูนย์เก้า เท่าอะค่ะ
เคยคาดประมาณว่าไทยเนี่ยนะคะจะพีคเนี่ยอาจจะไปถึงที่
แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนต่อวัน ปรยิ่ง time to peak ก็คือ
คุณหมอบอกขาขึ้นยาวนานเท่าไหร่เนี่ยขาลงจะยาวกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า เท่าโดยเฉลี่ยนะคะ
ดังนั้นนโยบายและมาตรการของรัฐด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะการป้องกันควบคุมโรคนั้นสำคัญมากๆ อืม
เพราะว่าตอนนี้ มันก็อาจจะยังมีอยู่เหมือนกันที่แบบโทรศัพท์ไปแล้วยังติดต่อไม่ได้ในผู้ป่วยรายที่เป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ถือว่าตอนนี้ของเราพีคยังคะเนี่ย ก็พีคคุณหมอบอกว่าเนี่ยพีคอาจจะพีคไปมากกว่านี้ที่คุณหมอบอกอาจจะถึงวันละแปดหมื่นกว่าราย
เพราะว่าวันนี้ถ้ารวมกับ เอ ที เค เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าๆ คุณหมอบอกมีโอกาสจะพีคขึ้นไปอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าด้วย
เมื่อกี้ที่ แต่วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตสูงมันเจ็ดสิบกว่าไงเขาก็เลยเริ่มเริ่มมีการสนใจว่าเฮ้ย
เพราะตอนแรกเนี่ยเราเห็นยอดผู้เสียชีวิตสิบกว่ายี่สิบกว่าวันนี้มันห้าสิบเจ็ดสิบโอเค วันนี้เจ็ดสิบสี่
คือด้วยความที่อย่างที่บอกไปพอจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นนะคะตอนก่อนอันนี้เราก็บอกว่าโอเคตัวเลขเราไม่ต้องไปดู
เราไปดูสำหรับผู้ป่วยหนักกับผู้ป่วยที่แบบว่า อาการแบบว่าหนักมากคือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะ
จากจำนวนตัวเลขที่เราเห็นในก่อนหน้านี้มันก็กลายเป็นเพิ่มขึ้นอย่างที่คุณหมอไล่เรียงไปนะคะ
จากคนที่ปอดอักเสบจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนกลายไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน
ในขณะที่ใส่ท่อช่วยหายใจ จากสามร้อยยี่สิบห้าคนตอนนี้มันกระโดดขึ้นมาเป็นสี่ร้อยยี่สิบคน
คือมันมีการเพิ่มขึ้น ใช่ แล้วถ้าขาขึ้นขึ้นยาวเท่าไหร่เหมือนเวลากราฟขาลงมันก็จะลงยาวเข้าเท่านั้น เยอะ
แต่เขาก็เอาจริงตามหลักกราฟอะถ้าสมมุติบอกให้ดูอะเขาบอกมันจะต้องขึ้นไปสูงสุดก่อน
ครับต้องขึ้นไปสูงเหมือนเมื่อวานทองอะเห็นไหมทองมันขึ้นไปปุ๊บวันนี้มันลงมาเป็นหลายร้อยเลย
ห้าร้อยหกร้อยพี่หนุ่ม ทำฟอนต์ขายก็ดี ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานแบบใครคือคือเมื่อวานขายเมื่อวานกำไรกว่านี้ กำไรกว่านี้
เมื่อวานเนี้ยจริงจริงขึ้นลงแบบหลายรอบมากค่ะตอนเช้าเนี่ยเปิดมาเนี่ยคือขึ้นไปเก้าร้อยแล้วมันก็ค่อย
บวกขึ้นมานิดนึงเก้าร้อยห้าสิบแล้วก็ลงทีนี้มันก็ลงลงทีละห้าสิบร้อยหนึ่งห้าสิบห้าสิบห้าสิบอยู่
นั่นแหละ หมายเขาบอกดูกราฟโควิดก็เหมือนกันทุกครั้งที่มันมีการถ้าใช้คำว่าระลอกใหม่ จนถึงตอนเย็นเลย
ละลอกใหม่อันนี้คือถ้าสมมติเรานับจริงคือละลอกห้าเนาะ มันก็ต้องรอไอ้นี่แหละคือคำตอบที่เราหาคำตอบไม่ได้ว่า อืม
มันจะขึ้นไปสุดตรงไหนถ้าขึ้นสุดปุ๊บคือให้มันเต็มเหนียวไปเลยนะพี่อะ
แล้วลงอืมขึ้นเยอะเหมือนกับที่เขาบอกว่าขึ้นเยอะมันมันจะต้องขึ้นกราฟลงแล้วก็ลงอย่างเงี้ย
การระบาดวิทยาเขาบอกเขาให้ดูอย่างนั้นเลยแต่คราวนี้
อยู่ที่ว่าไอ้ตอนที่ขึ้นสูงสุดมันจะเท่าไหร่หรือมันผ่านมาแล้วครับ
ไปครบธงชาติกันหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ ไปดู เอา
ไปดูกรณีของคุณแตงโมนะครับก็เรียกว่าตลอดระยะเวลาในสัปดาห์กว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นประเด็นที่แตก แขนงแบบแตกกันแบบไปเยอะมากนะฮะ
คือก็เข้าใจแหละเพราะว่าคนรักคุณแตงโมเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ประชาชนเองเนี่ยให้ความสงสัย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนเรือนะฮะ
ตราบใดที่ยังไม่มีการแถลงออกมาในข้อเท็จจริงผมเชื่อว่า
ประชาชนคนไทยที่รักคุณแตงโมและสงสัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็พยายามที่จะเสาะหาข้อเท็จจริง ว่ามันคืออะไรบ้าง อืม
ผิดบ้าง ถูกบ้าง เฟคนิวบ้าง ก็ต้องเข้าใจนะ
อันนี้ก็คือต้องเข้าใจจริงเพราะว่า มันความชัดเจนบางทีมันไม่มี
บางครั้งไปเห็นเรือกำลังร่องอยู่ลักษณะเหมือนแบบมีการตีมีอะไรอย่างเง
พอเราเห็นเราก็รู้สึกอย่างนั้นไปได้ แต่แต่พอมันไปเทียบกับเรื่องของเวลา รู้สึก
มันก็ไม่ใช่ หกคนห้าคนคือโอเคเมื่อวานเอ๊ะตอนแรกฉันก็ดูหกคนสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยตีเหมือนแบบเอาขวดไวน์ตีหัวแต่เราลองดูจริงๆนะเหมือนผู้ชายถอด เสื้อเปล่าวะ มันเป็นเงาเงา ซึ่งเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะทางคุณอุ๋ยภาคภูมิเนี่ยนะฮะของไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาก็มีการเทียบให้ดูเลยว่าบริเวณเอ่อเรือนะหรือว่าหรือว่าขอบฝั่งเนี่ยนะกับที่ตอนที่เรือวิ่ง
เนี่ยกำลังจะแล่นไปที่อู่ เอ็น บี ซี นะครับแล้วในจังหวะหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรือมันเหมือนกับเรือรากจูงเนี่ยนะฮะ
มาบัง จังหวะนี้แหละฮะคือเป็นจังหวะที่ คุณแตงโมเนี่ยน่าจะตกน้ำไป
คือเวลาเนี่ยเห็นไหมฮะยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีย้อนบวกบวกลบเนี่ยประ
ไม่เกินสามนาทีประมาณสักสองทุ่มสามสิบถึงสามสิบสามประมาณเนี้ย
จังหวะเนี้ยคุณแตงโมเนี่ยตกน้ำมันก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละฮะ เนี่ยครับ
คืออันนี้ตำรวจได้ไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะเอาแบบยกทั้งทั้งทั้ง
ฮาร์ดดิสไปหมดเลย เอาไปหมดเลยนะฮะเอาไปตรวจสอบ เนี่ยนะครับ
มันมีประเด็นแตกแขนงอีกเยอะแยะมากมายอ่านี่นี่นี่นี่อันนี้เป็น
สปีดเบิร์ดสปีดโบ๊ทที่คุณแตงโมนั่งมาแล้วก็มีเรือขนทรายเนี่ยนะฮะ
เนี่ยครับ ก็จังหวะนี้แหละก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะฮะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาก็มีการคเนกันนะครับว่าบทสรุป
คดีของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะจบเร็วๆนี้แล้วนะครับ
ล่าสุดเลยนะครับพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิววงศ์นะฮะ
คือท่านเองก็เป็นภูมิครับการสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์
วิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ท่านก็ออกมาเปิดเผยอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของทนายของคุณแม่ก็คือทนายกฤษณะเนี่ย
แกบอกว่ามันมีประเด็นที่ทางคุณไทยนะฮะคุณไทยอ่า
เอกพันธ์เนี่ยนะฮะไปบอกว่ามีฟันหักแล้วก็ศีรษะเนี่ยเหมือนหัวเนี่ย
ถูกตีด้วยขวดวายต่างต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าทางทีมข่าวเองก็ไปสอบถามนะครับกับทางผู้บังคับการสถาบันนิติเวช
แต่รายงานที่ได้รับมาจากแพทย์ที่เป็นคนที่ผ่าพิสูจน์เนี่ย
บอกว่าตามร่างกายของแตงโมเนี่ยนะฮะมีบาดแผลเนี่ยหลายจุดนะครับ
แต่ส่วนที่เป็นแผลใหญ่ที่สุดอยู่ที่โคนขาอ่อน
ด้านในข้างขวา มีแค่ตรงนั้นนะที่เป็นแผลใหญ่
ส่วนบาดแผลที่ศีรษะ ยังไม่ได้มีการรายงานอะไรมาเลย

ซึ่งเรื่องดังกล่าวเดี๋ยวจะมีการเชิญแพทย์
ผู้ที่ผ่าชนสูตรศพของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะมาสอบถามเพิ่มเติม
เพื่อตรวจสอบรายละเอียดนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง
และผลการตรวจเนื้อเยื่อของศพที่มีการส่งไปตรวจพิสูจน
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะฮะ
ทางทีมแพทย์เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการส่งผลกลับมาให้กับทางเจ้าที่ตำรวจด้วย
ถามว่าทำไมถึงต้องส่งไปที่รามาทำไมต้องส่งไปที่จุฬา
เพราะว่าเขามีการตรวจที่สถาบันของโรงพยาบาลตำรวจไปแล้ว
แต่เพื่อความชัวร์นะฮะแล้วก็คือเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อืม
ทั้งทุกสถาบันที่มีการตรวจสอบเนี่ย ข้อเท็จจริงตรงกันหรือเปล่า
เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจอย่างเดียวเท่านั้น
ก็จะมีอีกอีกสองแห่งที่จะมีการตรวจด้วย
สำหรับทางด้านคุณไทยเองเนี่ย ก็เปิดใจนะฮะอ่า
เดี๋ยวเรามีเสียงพี่ไทยไหม มีไหม

อ่าไม่เป็นไรถ้างั้นขออนุญาตเอ่ยอ้างถึงรายการที่คุณอั๋นเขาเป็นพิธีกรกันแล้วกัน

คุณอันคุณอันเนี่ยเขาได้มีการสัมภาษณ์บางช่วงบางตอน

ก็พูดผ่านรายการเนี่ยบอกว่า เอ่อเห็นหน้าน้องแตงโมเนี่ยนะฮะซึ่งธรรมชาติของศพ นะที่จมน้ำลงไปนั้น
สมมุติสองวัน ทางทีมก็ให้ถ่ายรูปไว้
แล้วก็ตอนที่พลิกเพื่อเก็บภาพลักษณะนั้น
สังเกตว่าตาข้างซ้ายของน้องเนี่ย

คือตามที่เขาบอกมานะคือตาหลุดออกมา
ส่วนขวาเนี่ย ปิดบวมช้ำ

โดยปกติแล้วร่างกายเนี่ยหากไม่โดนอะไร
หรือมีของแข็งกระแทกตาสองข้างเนี่ยจะเท่ากัน
ส่วนเรื่องของฟันของน้องเนี่ยนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เก็บ ต้องเอาเนื้อเยื่อในกระพุ้งแก้ม
ก็มีการเปิดปากน้องผมเห็นฟันหักด้วย
และที่ตนเองไม่ออกมาพูดเพราะคิดว่ากระบวนการ

น่าจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถึงวันนี้เนี่ย
ก็ยังไม่เห็นคำพูดอะไรเลยตนเองเลยขอพูดบ้าง
เนี่ยครับ ทางฝั่งของทนายแม่หรือทนายกฤษณะ
ก็ฝากสี่คำถามถึงตำรวจนะฮะ
ว่ามีการอุบหลักฐานคดีแตงโมหรือเปล่า
คือทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ทนายความของทางฝั่งแม่แตงโมเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
มาพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอคำปรึกษาและขอดูข้อมูล
ในส่วนที่มีข้อสงสัยหลายอย่างซึ่งตนเองเนี่ยเตรียมสี่คำถาม
ไว้ถามตำรวจก็คือหนึ่ง เลือดของแตงโมตรวจเจออะไรบ้าง
บาดแผลที่พบตรวจเจออะไรบ้าง
เอาอะไรวิเคราะห์ สี่
ผลเลือดของคนบนเรือ ตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
และคราบเลือดตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ใด

เพื่อขอให้ผ่าชนสูตรศพใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย

แต่แม่เขาบอกเขาไม่อยากจะผ่าแล้วนี่แม่เขาไม่ผ่าแล้ว

เพราะว่าที่ผ่านมาเขาถามว่าจะให้ผ่าไหมแม่ไม่ให้ผ่า
แต่คราวนี้ ได้ไหมก็งานศพเขาไม่ได้เอาศพ
ปกติเขาไม่ได้ยกไปเนอะถ้าเป็นของอ๋อเหรอ
เขาก็มีแต่รูปรูปตั้งไว้ มดดำเป็นไหม
ตอนเนี้ยเวลานอนหลับนี่แบบ เออ คิดแต่เรื่องเนี้ย จริง
พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็เอาละแบบวนอยู่ในหัวปึ้ง ไม่ใช่
เมื่อวานเนี้ยเอาแค่แบบคลิปที่แบบว่าเออคุณเนี่ยขึ้นเนี่ย
คุณไปขึ้นในรายการของคุณนะผมเอาไปเปิดวันนี้ในข่าวเที่ยงนะ
คนโอ้โหคนนั้นแบบ ไม่ได้หนุ่มอย่าพูดอย่างนั้น
ก็ไม่ใช่ก็ ดูแม่ สัมภาษณ์ ไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาบอกคุณเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ
ไม่ใช่ก็ดูแม่สัมภาษณ์สิแม่แม่ดีใจมากเลย
กับงานศพสวยงามไม่ใช่แม่แม่ไม่ได้มีเวลามาลูกตายยังไงก่อน

เหมือนคุณขึ้นจริงจริงเลย อุ้ยแต่คุณ โอ้แสดงแสดงงั้นแหละ

คือเดือนสองสามเดือนสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ธันวามกราอย่างเงี้ย
โมก็จะแบบว่าจะเห็นว่ามามาหาบ่อยนึกออกปะล่ะ
แล้วนางก็มีละครกับช่องวันด้วยนางก็จะมาหาบ่อย
ปรากฏว่าเราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะ
นึกออกป่ะรู้รู้รู้ในชีวิตแต่ตอนนั้นน่ะ
แล้วอยู่ดีแบบเฮ้ยแม่เดี๋ยวก่อนนะ

แล้วก็พี่ก้องปียะเอาบริษัทน่ะ
ไปช่วยเลยนะแล้วก็เออ
สถานที่ก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไร

โอเคแม่แม่แม่ควรจะขอบคุณไม่ใช่ไหม

แม่ดูสิคนทั้งประเทศเนี่ยสิบสี่วันเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แล้วพรุ่งนี้ครบสิบสี่วันแล้วนะหนุ่ม เขาไม่ได้หลับนะเขากำลังสืบหาความจริงว่าอะไรเป็นอะไร สิบสี่วัน อืม สิบสี่วันแล้วเหรอ โอ้โหตายเลยผมทำเชื่อป่ะนี่รถเมล์มดดำแองจี้นี่พี่ลืมวันเวลาหมดเลยนะ พี่รู้สึกมันเหมือนเพิ่งเกิดอะ พี่รู้สึกเหมือน ครบวันศุกร์ มันเร็วมาก สิบสี่วันพรุ่งนี้

คือพี่ทำทุกวันอะ มีแค่วันนี้ที่ไม่ได้ทำ จริง แล้วเธอคิดดูเธอ
มีข้อมูลเชิงลึกแล้วอย่างคนอะอย่างฉันไม่ ได้มีข้อมูล เชิงลึกถูก ต้องปะล่ะ คนที่แบบเอา ง่ายๆ ดูใน Twitter เอาไปละเอา เชิงโยนมาให้กูอีกแล้วข้อมูลเชิงลึก แล้ว

ยังไม่มีคำว่าลงคลิปใหม่ก็มีมาเรื่อย

คนตามเป็นล้านอะ ไอจีตามละ

แม่จะไปตื่นเต้นอะไรกับงานศพ

แม่ต้องไปตื่นเต้นว่าลูกแม่ตกเรือยังไง
อุบัติเหตุเปล่าทุกคนคิดว่าเป็นฆาตกร

พูดอย่างนี้เดี๋ยวแม่ก็โกรธพันเปอร์เซ็นต์หรอก

ไปวันเสาร์แล้วกันเถอะ ไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไม่รู้จะแบบ

ก็ใช่ไง ให้วันนั้นพี่หนุ่มถาม

แม่เป็นลมแล้วเมื่อวานก็เป็นแล้ว ไม่รู้ว่านางป่วยหรือเปล่า

เพราะว่าคุณเบิร์ตเนี่ยก็เป็นคนไปคุมงานเอง
ไปดูเองเลยว่าจะต้องยังไงอะไรยังไง เนอะ อืม แล้วยังไงก็แล้วแต่จะผ่าชนะสูตรหรือเปล่า
ตั้งแต่ตอนแรกทำไมไม่ชนะสูตรตั้งแต่คนก็แบบว่าอะถ้าสมมุติพี่ไทยบอกอย่างนี้
เออมีคนบอกอย่างนี้ว่าไม่ปกติก็ควรจะผ่าถูกป่ะ ชนะสูตรไปหนึ่งครั้งรอบแรก
เขาตอนแรกอาทิตย์นี้ที่จริงต้องชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง เพราะกระแสมันเยอะ อืม
คุณไอ้แม่ก็บอกว่าไม่ให้ชนะสูตร ไม่ชนะสูตรไม่ผ่าแล้วอีกรอบนึง
แล้วตอนนี้จะใกล้ปุ๊บจะมาชนะสูตรมันก็คงไม่ใช่แล้วหรือเปล่า
ทุกคนแบบดูไม่ต้องอะไรหรอกไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านยายแจ้วอะโอ้โหเธอแตงโมแตงแจ้วแจ้ว
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะแตงโมตายยังไงฉันมากินก๋วยเตี๋ยว
ตรงที่ท่าพี่บูลอะ ดอกไม้ คนไปวางดอกไม้ ดอกไม้เต็มเลยอะค่ะแบบว่ามันใหญ่มากแบบว่าคนที่แบบไป คนรักแตงโมเยอะเลยนะ
ร่างทรงก็เยอะวันนี้ร่างทรงก็โผล่อีกแล้วเห็นไหมล่ะ มาสิ ยอดมนุษย์เยอะ ร่างทรงอีกแล้วเหรอ ทำไม
คุณไปพูดไม่ดีเดี๋ยวระวังนะเขาโกรธคุณหมื่นห้า
พันเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ร่าง ทรง แม่เหรอ มาแล้วก็ร่างทรงวันนี้เขาบอกว่าอ้าวมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาแต่งชุดขาวมันเริ่มเยอะ ขึ้นเรื่อย
ขาวเนี่ยคล้ายกับร่างทรงนำแผ่นกระดาษสีขาวซึ่งเป็นบทสวดมนต์
หลวงพ่อฤษีลิงดำนี่ไงหนุ่มดูสินะมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่นำดอกไม้มาไว้อะไรเนี่ย
แล้วก็ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยพร้อมกับอ้างว่าจริงแล้วตนเองเนี่ยจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะเรื่องนี้ ไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้วนะเรื่องนี้ อืม
แต่มีกี่รูปที่ส่งมาทางไลน์กันเยอะแยะเลยแล้วน้องแตงโมเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแบบปกติแน่นอน
เราก็คอยดูข่าวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
จากสำนวนการสืบสวนแล้วเออก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค
ว่าอย่างนั้น ชุดขาว คนไหนเนี่ย

นั่นแหละเขาบอกใครน่ะเขาบอกว่าเขาเอาบทสวดของหลวงปู่หลวงปู่ฤษีมาให้

ไปรู้ไหมล่ะเขาบอกเมื่อวานเนี้ยนางถอดใจแล้วนะว่าจะไม่ยุ่งอืม
แต่ปรากฏว่าน้องแตงโม โดนบันดาล โดนบันดาลใจเนี่ย นั่นไง
ให้เราได้ดูหนัง ที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงโดนฆาตกรรมในห้องน้ำ
ก็เลยต้องมา นี่ไงก็ถึงต้องใส่หมวกคาวบอยมาเห็นไหมล่ะ เออเป็นหนังฝรั่งเธอ
คุณคือโคบาน แล้วก็โดนผู้ชายเนี่ยคนที่เขาอยากจะลวนลามน้องเนี่ย
แล้วเห็นไหมอันนี้เสพข่าวเยอะแล้ว อย่าแอปว่าไม่ได้เสพ
ถ้าโดนลวนลวนลามเนี่ยเสพข่าวเยอะแล้วเหมือนฉันเนี่ยแหละ
เมื่อวานเนี่ยโดนอู้เพื่อนฉันด่าไงมีสติหน่อยว่ะ แล้วก็น้องก็ตาย
โดนโยนลงน้ำในในเรื่องเขาบอกในหนังนะหนุ่มนะ เออเออในหนังนะ
น้องกระต่ายนะ เออ แล้วก็ตายกันทุกคน เราก็เลยบอกเอ๊ะแตงโมจะโอเคไหมนะ
ที่เราจะช่วยครั้งนี้อุ้ยนางกล่าวเหรอก็เลยไปหาบทสวด
อยู่ดีปุ๊บเจอบทสวดหนึ่งอยากให้ทุกคนช่วยกันสวด
อ่า นั่นไงมาแล้ว เพื่อทำลายเปรต ให้ทำลายเปรตกันซะหน่อย อืม
นะ ทุสะนะโส
รุ่นอย่างเธอน่ะมันไม่มีใครว่าอะไรเธอแล้วล่ะช่วงเนี้ย อุ้ยน้อยไปสิ
ขนาดเมื่อวานรถเมย์พูดผมพี่พูดแทรกไปนิดนึงยังถูกด่าเลย
แทรก รถเมล์ทำไม ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานมีช่วงหนึ่งรถเมล์กำลังอ่านข่าวอยู่ อะไรอะ
แล้วพี่แทรกเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโดนอะเชิญเชิญ
แม่ขึ้นไหม ฮะแม่จะขึ้นอีกไหมวันนี้ ไม่ขึ้นแล้วก็แม่ก็ไม่จะไปขึ้นทำไมอะ
แล้วเมื่อวานถามจริงทำไมถึงขึ้น เอาจริงๆทำไมถึงขึ้น ก็เนี่ยเธอจะไปตื่นเต้น
คือรู้สึกมันมันอินใช่ไหม เออไม่ไม่ฉันเห็นไอ้นั่นน่ะแหละ
คือเขาเหมือนเหมือนดูดีอีกอีกอันหนึ่งเหมือนเป็นผู้ชายถอดเสื้อ

ในอดีตจะเป็นไงก็ไม่เห็นเป็นไรเป็นเรื่องของอดีต
เพราะขนาดพ่อโสเองเนี่ยพ่อแตงโมเองเนี่ย

ถ้าสมมุติคนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยดูดีนะถ้าคนล้มละลาย
คนล้มละลายคือไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ถูกต้องไหม
ไม่สามารถเปิดบัญชีแล้วเลี้ยงลูกให้เป็นดารา
เลี้ยงลูกให้โตได้ขนาดนี้เก่งไม่เก่งอะ

ลูกคนเดียวเก่งไม่เก่งล่ะ

เรื่องแตงโมจะจบไงก็ไม่รู้อะ
ก็รอใช่ไหมตำรวจอยู่ที่คุณตำรวจ

หาแต๊งให้ไงที่เมื่อกี้เนี้ยมีไหมหาเจอไหม จริงๆอะคุณ
เขาเขียนขึ้นมาบอกว่าจริงแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะ
เขียนอะไรเรื่องนี้แต่พอเขาเห็นสิ่งที่แม่พูดออกมา
แล้วเขาก็รู้สึกว่าวันนี้เขาจะต้องแบบเขียนแล้วเขา
ต้องออกมาฟาดเขาใช้คำนี้เลย ซึ่งเขาเลิกกันไปแล้ว
เวลาฉันตามแต๊งไม่ได้อะฉันให้โมตามนะจริง
ตอนที่แบบเวลาจะแบบเออฉันชอบให้แตงวาดรูปให้ไงอืม
แล้วก็บอกเวลาตามแต๊งไม่ได้โมเป็นคนตามให้นะ
ใช่ไหมจริงนี่นี่พยายามแล้วที่จะไม่แซะคุณแม่แต่
วันนี้คุณแม่ไปพูดกระทบคุณพ่อโสพลผมรับไม่
ได้ คุณแตงโมรู้สึกอย่างไรกับคุณแม่ผมรู้ดีผมอุตส่าห์
ไม่พูดออกสื่อถ้าผมพูดคุณแม่เงิบแน่ คุณแม่จะต่อ
กับคุณพ่อเสียหายโอเคนะ แล้วก็มีมีอีกนะ ก็จริงอะ
มีโพสต์อีกนะ มีต่อเนื่องอีกนะเออ มีต่อข้างล่างอีก
ก็ไม่ควรไปพาดพิงป่ะ ก็ใช่ไง ก็นั่นไง คือ
เขาก็เลยโกรธนะแล้วแต๊งเองเนี่ยก็หลังจากนั้นคุณแม่ของคุณแต๊งเองเนี่ย
เขาก็มีการออกมาโพสต์นะบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ตอนที่พ่อโสเองเนี่ย ป่วยหนักเนี่ยแตงโมเนี่ยก็เจอกับแตงแล้วก็แม่
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยอยากให้แบบทางคุณดอนเนี่ยไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมหน่อยไปเยี่ยมคุณพ่อหน่อยจะได้คุยเพราะคุณพ่อชอบคุยเรื่องการเมือง
แล้วก็ปรากฏว่าแตงโมก็บอกว่าอยากจะหาซื้อถังออกซิเจนให้คุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อจะได้หายใจสะดวก คุณแม่ของคุณแต๊งก็บอกว่า
คุณแต๊งเนี่ยเป็นคนจัดหาซื้อให้ทั้งหมดเลย แล้วก็คือเหมือนกับในตอนนั้นเนี่ย ใช่
เพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยดูแลแตงโมกับคุณพ่อเป็นอย่างดี
อะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้นนะไม่มีใครดูแลเลยยกเว้นเพื่อนๆกับทางฝั่งของคุณ แตงเนี่ยแหละครอบครัว คุณแตง
จริงก็อย่างแบบว่าหลายคนที่เขาพูดแต่อย่างเอน่ะเอยกหนี้ให้เพราะว่าเห็นไอ้โมทำไง
จำได้ว่าตอนที่พี่โสพลไม่สบายแกไม่ยอมรักษา
ไม่อยากให้เป็นภาระการเงินกับลูกแกชอบคุยเรื่องการเมือง
แตงโมก็จะบอกผ่านเราว่าถ้าอาตอนว่างเนี่ยแวะไปเยี่ยมพ่อหน่อย
พ่ออยากคุยด้วยซึ่งพอไปแล้วเนี่ย
ก็ฟังพี่โสพูดอะไรเบาสลับกับหลับเป็นระยะระยะ
แล้วก็ถามแตงโมว่าให้ช่วยอะไรได้อีกไหมแตงโมบอกว่าอยากได้เครื่องออกซีเย็น
พ่อจะได้หายใจสบายแต๊งก็เลยจัดการเครื่องออกซิเจนให้
เขาบอกงั้นทั้งหมดนี้มีแต่เพื่อนที่ผลัดกันมาช่วย
เพราะเขารักแตงโมอันนี้ก็คือเป็นภรรยาของท่านกรจติกวนิษฐ์
จริงแล้ว อย่างที่บอก
แล้วก็อย่างที่บอกไงว่าแต๊งกับโมเลิกกันแต่เป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพื่อนกันสังเกตว่านางนางเลิกกันนางก็เป็นเพื่อนกับคนนั้นอะ

ฮะ จุกเนอะตอนที่พ่อว่าไม่อยากรบกวนเงินลูกอะ
ใช่ไม่อยากรบกวนเงินลูกก็จะไม่อยากจะรักษา

อยากรักษาเพราะกลัวลูกจะลำบาก
คือไม่มีใครดูแลสองคนนี้เลยตอนนั้น
มีแต่เพื่อนกลุ่มคนรอบข้างกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่จะช่วยกันดูแล
จำได้ไหมล่ะระหว่างวันอะนางก็เคยแบบว่าไม่มีเงินเลยนะหนุ่ม
นางไม่มีเงินเลยนางนี่นางมาเล่ามาเอง
แม่กูไม่เหลือเงินเลยแล้วคนก็มาหาว่ากูตกอับ

ก็ต้องเอาเสื้อผ้าไปขายมันลกบ้าน

ว่าทำไมตอนอยู่เนี่ยไม่เห็นมีคนแบบรู้สึกแบบอะไรนะ
นึกถึง ชื่นชมเนี่ยแต่พอตายไปแล้วค่อยไปชื่นชม เธอเคยพูดให้สัมภาษณ์อะไร อืม ช่องเจ็ดสมัยนู้นสมัยที่นางประสบอุบัติเหตุตอนที่นางประสบอุบัติเหตุตอนนั้นน่ะนางเคย
แล้วก็เออแบบ อ้าวนะก็ โมก็ไปอยู่กับคุณพ่อละนะไปอยู่ด้วยกันละ นั่นแหละ
ไปดูเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น
ของวันที่เก้ามีนาคมมีเหตุตำรวจกองปราบปราม
นายด้วยกันมีการขับรถฟอร์ดสี่ประตูติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่น
ก็คือนายจำรัฐรักจันทร์อายุสี่สิบห้าปีค่ะ
มีหมายจับของสภ.ป่าบอนจังหวัดพัทลุงแล้วก็มีส่วนพัวพันในคดียาเสพติดด้วย
โดยคนร้ายก็ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเช่นกันนะคะส่วนตำรวจที่เสียชีวิตก็คือดาบตำรวจอนันต์มีแสง
ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ศีรษะ ส่วนดาบตำรวจชัดชัยสัญโยถูกยิงแขนขวา
แล้วก็มีนายตำรวจที่บาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งนายค่ะ ล่าสุดทางพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
มีการสั่งการให้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานลงพื้นที่ไปค่ะ
เพื่อที่จะเร่งรัดติดตามคนร้ายรายดังกล่าวพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทุกนาย
ปฏิบัติการตามหลักยุทธวิธีแล้วก็อย่าประมาทเพื่อป้องกันการสูญเสีย
ทางด้านพลตำรวจโทอิทธิพลสิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็กล่าวว่าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บพร้อมทั้งมีการสั่งการให้ดำเนินการปูนบำเหน็จนะคะ
ให้กับดาบตำรวจอนันต์มีแสงตำรวจนายที่เสียชีวิตห้าขั้นสี่ชั้นยศ
เป็นพันธุ์ตำรวจตรีและมีการมอบเงินกองทุนสวัสดิการจำนวนห้าแสนบาท
รวมไปถึงเงินสวัสดิการจากส่วนอื่นๆอีกจำนวนนึงค่ะ สำหรับดาบตำรวจชัดชัยสัญโยที่ถูกยิงที่แขนขวาบาดเจ็บ
แล้วก็อีกหนึ่งนายที่บาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีการสั่งปูนบำเน็ตตามสิทธิของกองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กำหนดเอาไว้อยู่ที่รายละสี่หมื่นบาทค่ะ เอาละ
เมื่อวานนี้ที่เราพูดไปในฐานะตัวเองได้กับพี่นะทั้งคู่แหละ
ท่านก็ได้มีโอกาสกราบหลวงปู่หงษ์
ที่ท่านจะไปจากท่านจะละสังขารเนี่ยท่านถือเป็นเกจิดังเมืองช้างเมื่อวานนี้
ตอนนี้นะฮะตำรวจเตรียมออกหมายจับล่าตัวมือฉกเล็บไปแล้ว
เพราะว่าเอาไปโพสต์ในออนไลน์ไงถ้าไม่โพสต์ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก
วันนี้คณะกรรมการวัดเพชรบุรีบรรดาศิษยานุสิตนะครับ
ประกอบพิธีขอขมาและต่อเล็บนิ้วกลางข้างขวาให้กับสรีระสังขารของหลวงปู่หงพรหมปัญโย
เกจิ ดังอีสานใต้อันนี้คืออีสานใต้เลยนะฮะ ได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ได้คืนแล้วผู้นำเล็บของหลวงปู่ไปชื่อนายสุชาติขันศรี
เปิดเผยว่าตนได้เล็บมือเล็บนิ้วมือของหลวงปู่หงเนี่ย
มาจากเพื่อน เพื่อนเนี่ยมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมซึ่งทางวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาได้จัดมีพิธีเปลี่ยนจีวรสรีระหลวงปู่หง
จากนั้นวันที่หกมีนาคมเพื่อนคนดังกล่าวก็มาหาตนที่บ้าน
แล้วก็เห็นตนเนี่ยห้อยเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกแรก
จึงขอแลกเหรียญด้วยเล็บสรีระสังขารของหลวงปู่ โดยเขาบอกว่าขอแลกกันด้วยใจแลกใจ
ของหลวงปู่เนี่ยได้มาจากการที่เขาเนี่ยเข้าไปกราบแล้วก็นำสำลีเนี่ย
เช็ดที่มือของหลวงปู่พี่หนุ่ม นะฮะแล้วเล็บเนี่ยจึงติดออกมาด้วย
พอแลกกับเครื่องหลวงปู่แล้วเนี่ยก็ตนเนี่ยจึงถ่ายรูปเล็บของหลวงปู่หงเนี่ย
ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเขาว่างั้นต่อมาเพื่อนเพื่อนก็ได้โทรเฮ้ย
เอาไปคืนซะเอานำเล็บเนี่ยไปคืนสรีระของหลวงปู่ให้ไปคืนทางวัดซะ
เพราะว่าผิดกฎหมายตนเลยนำเล็บสรีระหลวงปู่เนี่ย
มอบให้กับพระสุพัฒนกิจนะครับ ซึ่งที่ทำลงไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษต่อเจ้าอาวาส
และคณะลูกศิษย์ของหลวงปู่หงด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ขนาดนี้ทางตำรวจเองผู้บัญชาการภูทรภาคสาม
กล่าวว่าตอนนี้เราทราบตัวผู้กระทำการผิดแล้ว
แล้วก็อยู่ในระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย

แต่อันนี้เขาไม่ได้คิดใครขโมยหรือเปล่า ก็ถือว่าเอาไปเรื่องของอะไรนะศพอะ
ถึงไม่ได้ตั้งใจก็ต้องถ้าเห็นแล้วก็ต้องรีบเอากลับมาคืนไง
พี่นึกออกไหมอืมอุ้ยแต่ผมมีมีมีมีมีเกษาของเธอน่ะ
มีตอนที่ท่านยังไม่ ละด้วย ไม่ให้ท่านอนุญาตอย่างนั้นใช่ไหมคะ
หนุ่มเก่งกว่าหนุ่มถามท่านหลวงพ่อคือตอนนั้นหลวงพ่อก็แก่แล้วเนาะเก้าสิบกว่า
หลวงพ่อหนุ่มขอนะเออท่านพยักหน้าให้หนุ่ม
อืมท่านอนุญาตอย่างนี้ อืมแล้วแล้วพี่ก็เลยบอกหลวงพ่อครับ
ผมขออนุญาตเอ่อ วางวางวาง ผมอะของท่านเนี่ย
เอาไว้ข้างๆแล้วผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ มี เออเธอยังมีรูปอยู่ใช่ไหม
เธอเก็บเธอเป็นคนเก็บ ก็ตอนอยู่โรงพยาบาลอะ เขาว่าก็คือถ่ายรูปหลวงปู่ก็ถ่ายรูปหลวงปู่พร้อมกับผม
ตอนผมอะตอนอยู่โรงพยาบาลอะ อืมอันนั้นแหละคือท่านให้เองกับมือด้วยเพราะว่า
แล้วหลวงปู่ก็ท่านก็นอนอยู่บนเตียงเตียงโรงพยาบาลอะ แล้วแล้วพี่ก็บอกว่าผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ ค่ะ
มันข้างนี้นะครับตรงตรงบ่าท่านนะครับอืมมันก็ก็เลยวางแล้วก็ถ่ายรูป

ก็พี่หนุ่มกัญชัยขอท่านก็รู้อะ
แล้วก็ตอนนั้นจะมีลูกศิษย์ท่านอะเป็นเป็นเป็นคนที่ที่
โกนให้ปลงผมให้ท่านอะ อืม ก็คือแบบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วท่านก็ไปเลย

พระพิคเนตกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งอะ

ท่านทำพระพิคเนตอยู่องค์นึงท่านก็บอกเมื่อก่อน
พระพิคเนตองค์เนี้ยอยู่กับท่านอยู่ในห้องนอนท่านอืม
ท่านมาอยู่ที่นี่ด้วยท่านก็เลยเอามาด้วยแล้วท่านก็ให้
แล้วฉันทำหาย แม่ลูกศิษย์ได้ยินแม่พูดเขาคงเสียใจเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องไปหาหรืออยู่บ้านหนุ่มหนุ่มได้มาด้วยหรือเปล่า
พิคเนตกิ้งกิ้งกิ้งอะเหมือนกระดิ่ง เขาให้สองคนเขาให้อาปูศรีวราอันหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็ให้ฉันองค์หนึ่ง เออ อืม วันหลังพี่มดต้องฝากไว้ที่พี่หนุ่มละ
จริงจริง อืม จริง ไม่ได้นะผมไม่ได้ นะ
เบรกไหม โอเคพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ผิวแลดูกระจ่างใสบริ้งบริ้งบริ้ง
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของหนุ่มปากน้ำนะ
หลอกพาเด็กหกขวบไปนั่งขอทาน
เขาบอกทำแบบนี้มาแล้วแปดครั้งคุณจะอุ๊ยทำไม
ไม่สงสารเด็กเธอ ยังก็ฟังไง คุณรู้เรื่องยัง
ฉันฉันฟังอยู่ฉันเป็นผู้ฟังที่ดี วันนี้
พลตำรวจโทสำราญนวลมานะครับผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาล ใคร
ท่านก็แถลงข่าวจับกลุ่มตัวในคิงไง คือใคร
คิงคงสินหรือแป๋ง แป๋งเนี่ยอายุยี่สิบเก้านะ
เป็นชาวสมุทรปราการ คือคนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาคดี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีปราศจากบิดามารดา
ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไร
โดยปราศจากเหตุอันสมควรและค้ามนุษย์ นี่นะฮะ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะสืบมาจากว่า
วันที่เจ็ดมีนาคมครับฝ่ายสืบสวนสอนอพระขนงเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากนางซันวานา เป็นชาวสัญชาติกัมพูชา
บอกให้ช่วยตามหาหลานชายหน่อยหลานชายเนี่ยอายุหกขวบนะ
หายไปเมื่อคืนวันที่เจ็ดมีนาคมเวลาประมาณสักสิบสิบโมง
เดี๋ยวนะไม่ใช่คืนสิต้องกลางวันนะเนอะ
หายไปวันที่เจ็ดมีนาคมตอนสิบโมงเช้านะครับ
ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเก้ากรุงเทพ
ฝ่ายสืบสวนเองเนี่ยก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าไปเจอในคิงคนนี้แหละฮะ
คือไปหลอกพาเด็กชายวัยหกขวบคนนี้เนี่ยไปจากที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยพยายามสืบสวนแล้วก็ติดตามในคิงตลอดมานะครับ
ต่อมาครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าไปเห็นในคิงกับเด็กชายเปาคนนี้
ไปนั่งขอทานอยู่นะฮะบริเวณสะพานลอยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แต่เมื่อตำรวจไปถึงไม่พบตัวครับ กระทั่งวันที่เก้ามีนาคมนะ
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าไปเห็นเด็กชายคนนี้อายุหกปีเนี่ยนะ
ตำรวจก็ไปอีกฮะ คราวนี้เนี่ยเจอนะครับจับกลุ่มตัวได้เลยครับ
แล้วก็ยึดของกลางนะฮะเป็นแก้วพลาสติกมีเงินเหรียญสิบบาทจำนวนสองเหรียญ
จากการสอบปากคำในคิงก็รับนะครับบอกว่าตนเองนั้นได้พาตัวเด็กเนี่ย
มาจากร้านสะดวกซื้อจริง โดยใช้วิธีการล่อลวงโดยการให้ขนม
แล้วก็พาไปเล่นเกม ก่อนจะพาไปขอตานอขอทานตามสถานที่ต่างๆนะครับ
ได้เงินก็วันละหนึ่งร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทบ้าง นอกจากนี้
ยังพบว่าในคิงนะฮะเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเนี่ยแปดครั้งนะฮะ
ไปก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็มีพื้นที่นครปฐม แล้วก็ยังพบประวัตินะครับว่าเคยต้องโทษ
เมื่อปี หกสิบ ศาลพิพากษานะครับในครั้งนั้นจำคุก สอง ปี ห้า เดือนกับ ยี่สิบหก วัน

อืมไปเอาเด็กมาทำขอทานยังมีอยู่อีกเนอะ
เนี่ย คือ โอ้โหมันแบบสุดๆนะไปหลอกเด็กนะแล้วก็พาเด็กเนี่ยไปขอทาน
มันนึกว่ามันมีแต่สมัยเราเด็กนึกออกปะล่ะ
น้องคนหนึ่งที่รู้จัก เอ่อเขาอะพาไปที่ห้างแห่งหนึ่ง แล้วลูกเนี่ยนั่งเล่นทรายอยู่ในห้างเขามีตรงมีทรายให้เล่นแล้ว
เขาอยู่เข้าไปอยู่ในร้านแล้วซื้อของเขามองลูกเขาอย่างนี้นะ
มองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มอง พอพอหันไปจ่ายตังค์ปุ๊บหันกลับมาที
ลูกหาย ลูกหายเว้ย พอเขาดิ้งออกมาตามเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งอะจุงมือลูกเขาอะ แล้วก็เดินเดินเดินเขาก็วิ่งตามวิ่งตามจนกระทั่ง
ไปกระชากมือลูกเข้ามาไอ้คนนั้นเห็นปุ๊บวิ่งหนีเลย
คือเอากันหน้าด้าน ใช่อย่างนี้เลยอะดูสิ ใช่ คือแล้วก็ถามเด็กว่า หนูไปกับเขาทำไม
แล้วเขาว่า เขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เดินมาแล้วเหมือนกับนั่งอยู่ห่าง
แล้วก็ตะโกนคุยกับเขาบอกว่า เนี่ย ไปช่วยเขาเก็บผ้าหน่อยได้ไหม
ผ้าที่บ้านเขาแบบว่าตากเอาไว้เนี่ย แล้วเขาแบบเก็บไม่ไหว
หนูเป็นเด็กดีหรือเปล่าหนูไปช่วยเก็บผ้ากับเขาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เด็กก็เลยอยากไปช่วย เออเด็กก็อยากจะช่วย แล้วเด็กเด็กน้อยอายุห้าขวบอะไรอย่างเงี้ย
ห้าขวบแล้วเนอะ เออก็ดึงไปเลย เนี่ยน่ากลัวมากนะนี่คือแบบต้องเตือนไว้นะ
คุณพ่อคุณแม่เวลาพาบุตรหลานไปห้างสรรพสินค้าไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย
อย่าให้ละสายตาเลยนะ มองไว้ตลอดเวลานะครับ อันตรายมาก
แสดงว่าไอ้คดีเด็กหายจริงทุกวันนี้มันยังมีอยู่แต่เราแค่ยังไม่มีข่าวแค่นั้นเองเหรอ
มี มีเด็กหายนี่ยังมีอยู่ก็เนี่ยดูดิอย่างเงี้ยเอาไปเป็นขอทานเนี่ย แล้วเอาไปไว้ที่บ้านตัวเองแล้วก็ถึงเวลาก็ให้ออกมานั่งขอทานอย่างเงี้ยนะ ใช่ ก็ดูดิโหดมากเลย เหมือนเมื่อก่อนจริงๆที่เขาจับได้จำได้ไหม
เวลาแบบไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยแล้วยังเล็กอะห้าขวบนี้รู้เรื่องแล้วอะแล้วต้องไปอยู่กับคนอื่นแล้วแบบ
ต้องบอกว่าโคศกหญิงประจำธรรมเนียบขาวมีการออกมาแถลงข่าวแบบชี้เลยค่ะ
ว่าทางรัสเซียเนี่ยอาจจะมีการวางแผนใช้อาวุธเคมีโจมตียูเครนเลยนะคะ
เรื่องนี้ก็คือบีบีซีเขามีการรายงานบอกว่าเจนซากี้โฆษกหญิงประจำทำเนียบขาว
แถลงต่อสื่อมวลชนค่ะบอกว่ารัสเซียเนี่ยอาจกำลังวางแผน
จะใช้อาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพโจมตียูเครนและพวกเราควรจะต้องเฝ้าระวังอะค่ะ
โดยการออกมาเตือนในเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ชาติตะวันตกหลายต่อหลายคน
ออกมาแสดงความกังวลในเรื่องนี้ ทางด้านโฆษกของจีนนะคะ
ก็มีการออกมาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาในยูเครนทั้งหมด ยี่สิบหก แห่ง
ที่สหรัฐเป็นคนสนับสนุนให้เงินสนับสนุน
บอกว่าให้ออกมาบอกเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด หลังจากโฆษกรัฐบาลรัสเซียเนี่ย
เขาอ้างว่าห้องแล็บชีววิทยาในยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาวุธชีวภาพของสหรัฐ
และการทำลายเชื้อโรคก็เพื่อทำลายหลักฐานที่ชี้ว่าสหรัฐแล้วก็ยูเครนเนี่ยค่ะ
ละเมิดมาตราหนึ่งของอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธชีวภาพแห่งสหประชาชาติ
คือเรื่องของอาวุธเคมีเนี่ยหลายคนก็มีความกังวลมากอะค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะคะชาติตะวันตกเนี่ยเขาเคยพบหลักฐาน
บอกว่ารัสเซียมีการใช้อาวุธเคมีในสมรภูมิต่างหลายต่อหลายครั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะในสงครามกลางเมืองที่ซีเรีย
ซึ่งฝ่ายพันธมิตรของรัสเซียมีการใช้อาวุธเคมีกับพลเรือน
จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะว่าที่เขากล่าวมาเนี่ย
บางทีการกระทำแบบนี้เหมือนจะไม่ได้บอกแต่ มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีความชัดเจนออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะ
ขณะเดียวกันถ้าเป็นรายงานสถานการณ์การสู้รบในยูเครนเนี่ยค่ะ
เครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียนะคะทิ้งระเบิดไปที่โรงพยาบาลแม่และเด็ก
ก็คือโรงพยาบาลคลอดบุตรและกุมารเวชศาสตร์ในเมืองมาริอูปอล
เมืองริมทะเลอาซอฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน
แล้วก็มีการทำลายอาคารของโรงพยาบาลทั้งหมดเลย
สภาเมืองอามารีอูโปก็มีการเผยแพร่วิดีโอของทางโรงพยาบาลเด็กเนี่ยค่ะ
ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ
แล้วก็ระเบิดลูกนึงที่ถูกทิ้งลงมาเนี่ยมันทำให้พื้น
กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ลึกลงไปใต้ดินเลย
ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เผยบอกว่าจุดศูนย์กลางของบริเวณเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ลานระหว่างอาคารของโรงพยาบาลแม่และเด็กเนี่ยค่ะ
ก็ทำให้มีแม่และเด็กบางท่านที่ยังติดอยู่ในซากประหัก
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ส่วนประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียเซเลนกี้เองค่ะ
ก็มีการแถลงตอบโต้รัสเซีย
บอกว่าทุกสิ่งที่รัสเซียทำเนี่ย
มันเกินความโหดร้ายแล้ว
ชาวยุโรปชาวยูเครนชาวมาริอูโปล
วันนี้เราต้องรวมตัวกันเพื่อประนามอาชญากรรมสงครามของรัสเซีย
สะท้อนถึงความชั่วร้ายทั้งหมดที่รัสเซียนำมาสู่ดินแดนของยูเครน
ซึ่งจริงวันนี้วันที่ สิบ มีนาเนี่ยค่ะจะมีการเจรจารอบที่สี่แล้วนะคะ
รอบนี้ไปเจรจากันที่ตุรกี
ก็เดี๋ยวจะต้องดูว่าบทของการเจรจาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะจริงเซเลนกี้เองเขาก็มีการออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่า

คือเขาก็เหมือนกับเริ่มที่จะแบบโอเคฉันถอยออกมาก็ได้
แต่มันก็จะมีข้อเรียกร้องต่างนานา

ก็ต้องไปรอดูว่าการเจรจารอบนี้

เพราะว่าต้องบอกว่า๓รอบที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จจริง
ก่อนหน้านี้เป็นพวกแบบว่าคณะที่ปรึกษาออกไปเป็นการเจรจาสำหรับรอบนี้เองก็คือ
เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีพาวเวอร์หน่อยของทั้งสองประเทศออกมาคุยกันนะคะ
ก็ต้องลองดูว่าการเจรจารอบนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าความเสียหายมันเยอะจริง
ก่อนหน้านี้เขามีการปิดอย่างที่บอกไปว่า หยุดการสู้รบชั่วคราว
เพื่อที่จะให้พลเรือนที่อยู่ในยูเครนเนี่ยสามารถที่จะลี้ภัยหรือก็หนีออกไปได้จากยูเครน
ตอนนั้นที่บอกเนี่ยคือมันกลายเป็นว่ามันมีช่องทางที่ให้ไปได้นะคะ
ก่อนหน้านี้สองทางก็คือขึ้นไปทางเบรารุสอีกทางหนึ่งคือออกไปทางรัสเซีย
ก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่คนที่ลีภัยตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นในยูเครนเนี่ย
ออกไปทางชาติตะวันตกก็ไปทางโปแลนด์ ออกไปทางด้านทางฝั่งเนี้ย โปแลนด์ไป
สองล้านคนแล้วนะคะ แต่เส้นทางที่เขามีการบอกว่าหยุดการสู้รบชั่วคราวแล้วปล่อยให้ออกไปเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางนี้เบรารูสรัสเซียแล้วก็มีการเปิดช่องทางมากขึ้นกว่า
สองช่องทางที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอืม นั่นแหละเนาะ ครับ
เขาบอกให้จับตามองให้ดีเนอะเดี๋ยวเราพักจากเรื่องแตงโมเนี่ยควรจะมาจับตามองว่า
เพราะมันจะต้องส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามากมากใช้คำว่ามากมากเลยนะ
อย่างน้อยเนี่ยน้ำมันคุณใช้น้ำมันกันเนี่ย ราคาน้ำมันตลาดโลกลงเยอะมากนะพี่
เช้าวันนี้ลงเยอะมาก วันนี้ลงแต่ของเราขึ้นอยู่ไงลูกวันนี้
เช้าวันนี้ลงเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีการเจรจาเรื่องของการส่งน้ำมันก็ไปทางซาอุดิอาระเบียบ้างนะคะ
สหรัฐอารับเอมิเรตหรือว่าจะเป็นอีกประเทศนึง เขาก็มีการคุยกันอยู่
ดังนั้นถ้าสมมติว่าประเทศอื่นสามารถที่จะส่งออกน้ำมันไปขายให้กับทางสหรัฐได้
ก็ต้องไปรอดูว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันจะพอช่วยได้หรือเปล่า อืม อะเดี๋ยวนี้อีกหนึ่งอาชีพที่เรารู้สึกว่ามันอยู่กับโลกของคนเหงา
ทุกวันนี้จากสถิติเราดูดีนะคนแต่งงานน้อยมากคนมีลูกก็น้อย
ถึงขนาดเขาบอกเฮ้ยถ้าเราคนไม่ยอมมีลูกเนี่ยประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมคนแก่แล้วนะ
กลัวขนาดนั้นเลยคือผลิตทรัพยากรมนุษย์ไม่ทันอะ คนเราเหงาปุ๊บ
วันนี้อาชีพที่ค่อนข้างจะเปิดเผยเลยคืออาชีพเอ็นครับคำว่าเด็กเอ็นเด็กเอ็นเนี่ย
เราจะต้องคิดว่ามีแต่แบบมีแต่เรื่องเซ็กซ์เท่านั้นใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เด็กเอ็นมิติใหม่ของการรับงานเอ็นอ่านหนังสือเป็นเพื่อน
ทำให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยรักการอ่านหนังสือพลึบเลยฮะ
ถ้าสมมุติจะพูดถึงงาน entertain แล้วเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ย
เป็นภาพจำที่หลายคนบอกเป็นเป็นเนกาทีฟเป็นภาพลบมาตลอดเลยเนี่ย
รับงานเอ็นอ่านหนังสือครับพิกัดกทม สูงเนี่ยอุ้ย
ร้อยแปดสิบห้าบวกบวกบวกบวกบวก แหมคุณแม่ดูสิ
เจ็ดสิบเจ็ดกิโลใครอยากมีเพื่อนอ่านหนังสือติดต่อมาทาง
Inbox นะครับรับแค่งานอ่านหนังสืออ่านหนังสือปุ๊บกินข้าวได้เดินเล่นเท่านั้นครับ
สิบแปดบวกไม่เอาไม่ดื่มไม่รับชงเหล้า ว่างแค่ สองถึงสาม วัน
ปรหาเงินซื้อหนังสือเพิ่มครับ เออหลังจากโพสต์นี้ฮะ ก็ชอบอ่านหนังสือ
ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ทุกวันนี้เขาไม่ได้มีเอ็นเฉพาะบนเตียงนะเขามีเอ็นไปมาเพื่อนกินข้าว
เพื่อนกินข้าวปุ๊บเป็นแอปพลิเคชันเลยเพื่อนกินข้าวเพื่อนดูหนังหรือถ้าสมมุติคุณไปเกาหลีอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ฉันอยากไปมากเขาส่งมาให้ดูเลือกเลยว่าสมมุติเราอยากจะได้ผู้ชายคนนี้
เช่นมะตูมเพิ่งเอามาให้ฉันดูคุณแม่ต่อไปนี้คุณแม่แอปมีแฟนได้แล้วทำไม
ที่ไป เจอสอง คนละแม่ นั่นฟิ ลซื้อหนุ่มอันนั้นฟิลซื้อ คือซื้อเลยแต่อันนี้คือ อ๋อเหรอ
เธอจะไปกินกับเขาไม่ได้ไงเขาด่าเขาเรียกตำรวจจับเธอไง
คือข้อตกลงคือเขาจะไปรับส่งที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยพาเราไปกินข้าว
พาเราเข้าอะไรนอนแต่ห้ามมีอะไรกัน เป็นเพื่อนอ๋อเป็นเพื่อนพาเที่ยว
เหมือนเหมือนฟิลแฟนอะแล้วคุณคุณคุณจ้างเอ็นอย่างนั้นไหมไม่มี
ก็ยังไม่เคยไปไง กินสิหนุ่มจะจ้างทำไมเราเธอ แล้วคุณจ้างแบบไหนที่ไป
ชัดเจนมาก คงชัดเจนอยู่แล้วตอนเออกินข้าวเหลืออะไรก็ว่ากันไป
นึกออกป่ะแต่อันนี้มันมีแบบใหม่หรือถ้าสมมุติคนอยากจะไปเที่ยวสวนสนุก
กลางคืนเหรอกลางคืนคือยังไงไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ด้วยไหมหรืออะไร
ระยะเวลากี่โมงต้องขับรถขับรถให้ด้วยนะ
เหมือนแฟนเรามีแฟนเป็นเกาหลีอะเธอ

สนิทกันมาทำแบบนั้นได้มันดีเหรอแสนกว่าบาท
โอ้โห

อย่างน้อยเราก็มีคนถ่ายรูปให้นะเธอ
โอเคพักสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

สบายผิว เอาละวันนี้งานแตงโมเขาก็เริ่ม จัดจัดดอกมงดอกไม้จัดอะไรนี้กันแล้วล่ะ
โดยที่อย่างที่บอกว่าเจ้าภาพก็คือคุณเอสุภาชัยกับคุณอ้ำพัชรภาคุณก้องปียะ
พี่ปุ๊อัญชรีเขาน่าจะร้องเพลงให้เพราะพี่ปุ๊เนี่ยรู้จักแตงโมตอนไปโบสถ์
ซึ่งจะมีขึ้นในวันแรก สิบเอ็ด มีนาคมโดยระบุข้อความว่า
พี่อ้ำพี่เอออกไอเดียงานอะไรสวยงามอลังการ
ส่งน้องรักครั้งสุดท้ายสู่สวรรค์

กระติ๊บก็ลงบอกว่ากระติ๊บไปเป็นพิธีกร
กระติ๊บหลังจากที่โดนด่าตอนแรกคนแยกไม่ออกไหนกระติ๊บไหนกระติก ค่ะ
พรุ่งนี้กระติ๊บจะเป็นพิธีกรเขาโพสต์ภาพขณะที่ซ้อมเตรียมงาน
ว่าติ๊บจะเป็นพิธีกรส่งพี่โมให้ดีที่สุด
สำหรับคริสเตียนจากสำหรับคริสเตียนการจากลาครั้งนี้
ขอให้ความรักของพระเจ้าที่สะท้อนผ่านพี่โมเป็นที่หนุนจิตชูใจของพวกเราทุกคนนี่นะ
นี่ก็เป็นงานแตงโม

ให้แม่เขาบอกเขาจะใส่กล่องเธอ
ฉันถามกล้องแล้วกล้องบอกจะมีสองกล่อง

เป็นคนมาดูว่าจะใส่ซองอะไร

โทรหากล้องสิเธอให้กล้องอธิบายเธอฉันคุยกับกล้องกล้องอธิบายให้

ระหว่างนี้ขอเล่าเรื่องคุณแม่คน

เล่าเรื่องคุณแม่คนดังอย่างคุณไอด้าไอราดา

คณะประชุมอยู่ พี่ก้องคุยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยประชุมต่อ
ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียวถามก่อน ประชุมอยู่

นี่กำลังกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวประชุมก่อนเดี๋ยวโทรบอก
เห็นไหมล่ะ

เมื่อกี้ตอนเขาโทรมาก็ไม่อยากคุยกับเขา
พอเราโทรไปเขาประชุมอยู่เราก็อยากคุยกับเขาใหญ่
นางบอกจะมีสองกล่องก็ไม่ได้คุยกับเขา

แบบประมาณว่าเออแล้วแต่เราจะใส่กล่องไหนอะไรอย่างนี้
แล้วแสดงสองกล่องมีไปให้แยกกันเหรอคะ?
ไม่รู้ว่าเหมือนเอาอย่างทางที่จัดงานเขาไม่ได้คิดเงินนะ
หรือแบบว่าทำบุญกับโบสถ์ไหม

อ่า อืม

นางก็จะหุ้นกันในในกลุ่มของเพื่อนนาง

เนื่องจากไม่มีคนที่ถ่ายรูปเก็บรูปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอ้ำพี่อ้ำพี่เอเขาจะรับผิดชอบในส่วนของดอกไม้
คุณก้องปียะคุณก้องปิยะเขาก็จะเอาทีมงานเขาเนี่ยเป็นคนลัน
ทุกคน โอ้โหแต่ว่าเป็นพันชุดเลยนะเป็นพันคนเลยนะ ก็นั่นแหละใครจะจ่ายเงินฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย เออ อืม
แล้วก็เหมือนกับโมอามีนาอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะใช่ว่าโมจะมีเงินเยอะ
โมนางบอกโอเคพี่หนูอยากจะส่งไอโมครั้งสุดท้าย

ซึ่งฉันกำลังถามโมโมจะเก็บภาพไว้ให้ใครดูวะ
เพราะว่าของครอบครัวแตงโมก็เหลือพ่อกับโมสองคนโมจะเก็บภาพไว้ให้ใครดูวะ

เพราะตอนแรกนางจะมาออกรายการเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปไปไปไปจ่ายค่าจ้างกล้อง

ภาพถ่ายแต่เราติดสัญญาช่องก็ไม่สามารถออกช่องอื่นได้ไงเธอ

อืม ในโซเชียลก็สนับสนุนว่าก็ใส่ซองให้โบสถ์ค่ะ
เผื่อโบสถ์ได้เอาไปใช้กับ สร้างประโยชน์ต่ออะไรอย่างนี้

พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
อืม

ครับทุกคน
เมื่อกี้เล่าเรื่องคุณไอด้าไอราดาค้างไว้นิดนึง

ลูกสาวเขาเนี่ยลูกสาวเขาชื่อน้องดาราเบลเหมือนกัน

ทีนี้เพจดังเนี่ยค่ะเข้าใจผิด
แล้วก็ใช้ภาพลูกสาวของเขาเนี่ยไปลง

บอกว่าแม่คนละแม่กันแม่

ไอด้าแจ้งไปในข้อความแล้ว

ก่อนจะลงข่าวเช็คก่อนแม่

แต่ถ้าตั้งใจมั่วไม่ให้อภัย
เปอร์เซ็นต์นะคะ อืม เดี๋ยวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์กันแล้วเนาะ

เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออเ ปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้มีการให้โทษ ห้าสิบเปอร์

พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา